หนุ่มคนนี้เนี่ยเขาไปติดคุกมา
แล้วก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีคดีเรื่องของการทำร้ายร่างกายแม่ยายตัวเอง
พอพ้นคุกออกมาชาวบ้านบอกว่านายคนนี้ชอบมีอาการหลอนอยู่บ่อย
แล้วหลอนครั้งนี้นำมาซึ่งมีคนเจ็บถึงสามคน
แล้วมีการใช้มีดฟันกัน
แล้วหนึ่งในคนเจ็บก็เป็นคนก่อเหตุด้วยเช่นเดียวกันคุณผู้ชมค่ะ
เหตุการณ์นะคะเกิดขึ้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ตำบลนางรองนั่นแหละค่ะ
เมื่อกลางดึกเมื่อคืนนี่คือสภาพของกระท่อมใต้ต้นมะขาม
ตำรวจสพนางรองค่ะและกู้ภัยเข้าไปถึงค่ะ
ก็ไปเจอคนเจ็บอย่างที่บอกเป็นผู้ชายสามคนนะคะ
คนแรกเลยคือนายชุติพลขวาขุนทศหรือว่าในเอ
คนนี้นี่แหละอายุสี่สิบปีเป็นคนก่อเหตุด้วยแล้วก็เจ็บด้วย
ชื่อนายปฏิวัติหรือนายเป๊กนะคะอายุสามสิบปี
ซึ่งเอาจริงเป๊กเนี่ยเป็นคนที่วิ่งเข้าไปพยายามช่วยนะคะ
แต่ตัวเองก็ถูกฟันจนบาดเจ็บด้วย
สามคนเนี่ยสภาพนี่มีเลือดอาบตามตัวนะ
มีคราบเลือดกระเด็นไปหมดเลยติดตามต้นมะขามตรงนั้นนะคะ
และยังมีตามพื้นถนนในบ้านก็มีอีก
ตำรวจบอกไปเจออาวุธนะคะอาวุธมีดจำนวนสามเล่มด้วยกัน

นี่นี่โอ้โหอันนี้เรียกว่ามีดอิโต้นะคุณคิง
เนอะใช่ตำรวจบอกเจอมีดสามเล่มเลยนะคะ
แล้วก็มีการประถมพยาบาลเนี่ยตัวคนเจ็บทั้งสามคน
นำตัวส่งโรงพยาบาลนางรองแล้วดูมีดแต่ละเล่มโอ้โหนี่ทา
ถามไปถึงเมียของในเป๊กในเป๊กเนี่ยเขาเป็นหนึ่งในคนที่บาดเจ็บ
อย่างที่ขวัญบอกตอนแรกว่าในเป๊กเนี่ยเป็นคนที่เข้าไปช่วยเหลือ
ชื่อนางพระศิกาอายุสามสิบปี
พระสิกาเมียในเป๊กเล่าแบบนี้ว่า
ก่อนเกิดเหตุเอต้นเรื่องเลย
เห็นแล้วว่ามีอาการหลอนเหมือนเอเนี่ยหูแว่ว
มาถามโต้โต้เนี่ยเป็นคนเจ็บคนที่สองนะคะ
โต้เพื่อนบ้านว่าเอ้ย เองเอาเรื่องของข้า

ประมาณว่าเอาไปเมาส์ว่าเมียฆ่าไปมีชู้ตอนฆ่าไปติดคุก
หลังจากนั้นก็เลยมีปากเสียงกันกับในโต้ค่ะ

แล้วขับรถกลับมาอีกทีพร้อมกับถือมีดมารอบนี้
เอามีดไปฟันหน้ากับมือของในโต้เลย

ตอนนั้นเนี่ยโต้เนี่ยนอนอยู่ในเปรย์ใต้ต้นมะขามนะคะ

ต่อมาเป๊กนี่แหละค่ะคือคนที่เข้าไปช่วยเหลือ
เธอก็เล่าว่าเป๊กเนี่ยสามีของหนูเนี่ยเข้าไปห้าม
แล้วกลายเป็นไปโดนนายเอที่บอกว่ากำลังมีอาการหลอน
เอามีดฟันมาที่คอของสามีของเธอจนได้รับบาดเจ็บ
ส่วนในโต้พอถูกฟันเลือดอาบก็กลายเป็นเกิดความโมโห
ก็เอามีดทำครัวเนี่ยบุกเข้าไปเพื่อแทงในเอตัวต้นเรื่อง

ฟังแล้วมันดูงงนะแต่เอาง่ายเลย
ขวัญก็ไปอธิบายว่าเอต้นเรื่องไปฟันโต้ก่อน
พอฟันโต้เสร็จเป๊กเข้ามาช่วย
แล้วหลังจากนั้นโต้พอรู้เรื่องมีสติ
ก็เอามีดจะไปแก้แค้นแล้วกลับไปแทงในเอเท่านั้นแหละค่ะ

คนที่ต้องบอกว่าเป็นเพื่อนบ้านที่เข้าไปช่วยเหลือ
บอกหลังจากเกิดเหตุตกใจมาก
ตอนนั้นที่เกิดเหตุเนี่ยมีเด็กซึ่งเป็นลูกนี่แหละของเธอ

กลัวนะต่อให้จับเอไปปล่อยออกมา

เหมือนแกมีอาการหลอน

ทีนี้ปุ๊บแกก็เลยมาถามคนที่นั่งกินว่า
ใครพูดนินทากูถึงเรื่องเมียกูอะไรประมาณเนี้ย

พี่ชายก็เลยบอกว่าไม่มีใครพูดหรอกพี่เออะไรเงี้ย

แกก็เลยวิ่งเข้าไปเอามีดมาฟันเลย

โอ้ยเนี่ยนะคะคือเธอก็เล่าให้ฟังแบบนี้แหละ

แล้วมีอาการหลอนแบบนี้จะเป็นยังไงต่อ

เคยใช้มีดแทงแม่ยายบาดเจ็บวันที่ห้ากันยายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ
แล้วก็ถูกจับเดิมเนินคดีไปติดคุกมา

ว่าในเอคนนี้เขามีอาการหลอนหูแว่วแบบนี้จากอะไร

ใครมานินทาเนี่ยหาว่าเมียกูไปมีผัวใหม่
อะไรแบบนั้น แบบนี้ แล้วไปทำร้ายคนอื่นน่า กลัวนะคุณ